มาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
ซึ่งก็มีอยู่หลายจุดนะคะหนึ่งในนั้นคือบริเวณห้าแยกลาดพร้าวที่มุ่งหน้าไปทางฝั่งหมอชิด
มวลชนก็เริ่มเข้ามาบริเวณสถานที่กันมากขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็มีการเริ่มจะปิดถนนบ้างแล้วบางส่วน
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเราจะไปตรวจสอบกันค่ะ

พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ขณะนี้ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการนำรถจักรยานยนต์นะ
ไปตั้งอยู่บริเวณกลางแยกราชพร้าว
ถนนพะหนโยธินที่จะมุ่งหน้ามาหาแยกรัฐพร้าว
ขณะนี้ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีกลุ่มกาดเนี่ยนำรถจักรยานยนต์
รวมไปถึงมีการนำเชือกสีแดง
แล้วก็มีการนำรั้วเหล็กไปวางอยู่บริเวณนั้น
เพื่อปิดการจราจรที่จะมุ่งหน้ามาทางห้าแยกลาดพร้าว
ปิดเมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แต่ว่าจะมีการเปิดการจราจรหนึ่งช่องทาง
ที่เป็นทางโค้งจะเลี้ยวไปยังถนนวิภาวดีรังสิต
ก็ยังสามารถที่จะสัญจรตรงนี้ได้
เพื่อมีการระบายรถนะครับก็จะทำให้รถไม่ติดขัด

เพราะว่ารองรับมวลชนที่จะเดินทางมา

ขณะเดียวกันมวลชนก็ทยอยเดินทางกันเข้ามาเรื่อยนะครับคุณผู้ชม

ทำให้วันนี้การเข้มงวดเรื่องของการดูแลคน
เรื่องของการดูแลมวลชนที่จะเข้ามานั้น

วันนี้เราจะไปพูดคุยกับหัวหน้ากาดปลดแอก
นะครับที่ตอนนี้อยู่ข้างผมแล้ว
จะมาดูว่าวันนี้มีมาตรการดูแล
การรักษาความปลอดภัยที่มวลชนวันนี้อย่างไรบ้าง

การมาตรการก็ครั้งนี้เราเข้มงวดมากกว่าเดิม
ที่มันเกิดเหตุตอนนี้เราก็คือกำชับ

เราเพิ่มกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ก็คือกระจายกระจายจุดตามจุดต่างที่ที่เรา

ครับคนน่าจะประมาณประมาณสักหกเจ็ดร้อยคน

แล้วก็คนที่เดินเข้ามาจะต้องทำการตรวจค้น
ก็คือขอขออนุญาตตรวจค้นอาวุธ

เราจะไม่ละเมิดละเมิดสิทธิของของคนที่มาชุมนุมเกินไป
กลุ่มกาดที่มาร่วมอย่างนี้ค่อนข้างเยอะไหมครับ

วันนี้กลุ่มกาดเนี่ยน่าจะมาสักห้าหกร้อยคน

ภาคีภาคีมันประมาณสิบ สิบ สิบกลุ่ม
ที่อยู่ในที่อยู่ในทีมที่เราเราตั้งกันมา

ค่อนข้างทุกจุดเลยก็ว่าได้
เราจะเดินแผนเดิมแต่เราจะเพิ่มกำลังพลมากขึ้น
เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น
เราจะไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก
ใช่ครับอยากประชาสัมพันธ์ไปถึงเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาในเขตพื้นที่
ตอนนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนเรื่องรูปแบบของการการที่จะให้รถเข้ามาขายของนะครับ
ไม่ให้มันชุลมุนเกินไปแล้วก็มันกระทบกระทั่งเหมือนกระทบกระทั่งหลายอย่าง

ประมาณนั้น ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ที่เป็นคุณเอ็มนะครับหัวหน้าปลดแอบ
ที่มาบอกถึงเรื่องต่างเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
คนจะเข้างานวันนี้อาจจะขอมีการตรวจค้นกระเป๋าหน่อยนะครับ
ตอนนี้มวลชนยังไม่ค่อยได้ยังเดินทางมายังไม่ถึงนะครับ
ให้ไปรวมกันเป็นจุดเพื่อที่จะให้เป็นตลาด market
ให้มวลชนได้ไปรับประทานอาหารได้ไปซื้อของกัน
แล้วก็ให้ร้านค้าร้านขายของอยู่เป็นจุด
เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยครับมวลชนจะมาก็จะเข้าอย่างลำบาก
ส่วนบรรยากาศตอนนี้นะครับประชาชนมวลชนก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คาดว่าเวทีหลักสำคัญน่าจะอยู่ตรงป้อม
ตรงกลางห้าแยกลาดพร้าวนี้นะครับนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่นี่ครับ

บรรยากาศวันนี้จะเป็นมาตรการที่เข้มงวดเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น
ทั้งกลุ่มคนที่เข้าพื้นที่แล้วก็มีการจัดโซนนิ่ง ซี ไอ เอ รถขายของต่างๆให้เป็นพื้นที่เฉพาะมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะมีเป็นโซนกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เห็นบอกว่าวันนี้มีเวทีใหญ่หนึ่งเวทีแล้วก็เวทีอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นเวทีย่อยในการเคลื่อนที่เดี๋ยวยังไงเกาะติดกับ